เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงดราม่าของน้าแอดครับ
เดือดแล้วคือแกไปขึ้นเวทีเป็นงานวันเกิดของกำนันชื่อดัง

แต่บนเวทีนะ น้าแอดขานชื่อ
ผู้ว่าสุพรรณขึ้นมาหน่อย

ผู้ว่าขึ้นมาบนบัญชีเนี่ยมาเลย
อยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ

มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่
แล้วมึงเป็นใครอะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
คนกาญบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญ
มึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ

คนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไง

กูไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกมึง

ไปเรื่อย

โอ้โห โอ้ยเครียดเลยคุณผู้ชมฮะ
น้าแอดครับหรือว่านายยืนยงโอภากุลเนี่ย

เดือดเกรี้ยวกราดฉุนเฉียว

จากเล่นเล่นเพลงอยู่หยุดเล่นก่อน

แล้วคือจริงในงานวันเกิดของกำนันผู้ว่าก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ?
แต่กลับก่อนเนี่ย แต่รู้สึกว่าท่านท่านกลับไปก่อน

ช่วงที่น้าแอดเนี่ยเรียกขึ้นมาให้ขึ้นเวทีครับ
งานจัดขึ้นเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา สิบสอง ตุลาคมครับ
ฟังจากเสียงเนี่ยจับใจความได้ว่าน้าแอดแกโมโหที่ผู้ว่าสุพรรณ
สั่งห้ามไม่ให้แสดงคอนเสิร์ต
หลายคนดูคลิปนี้ก็ สงสัย และตั้ง คำถามเหมือนกันว่า เดี๋ยวขึ้นมาเคลียร์กัน หน่อยนะ

ต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรกันแน่

แล้วทำไมถึงไม่ให้น้าแอดแล้วก็คาราบาลมาเล่นที่จังหวัด
ทำไมมีแต่จังหวัดอื่นนะเขาอยากให้คาราบาลไปเล่นกันทั้งนั้นเลย
แล้วทำไมผู้ว่าสุพรรณเขาไม่ให้เหรอ?
หรือว่ายังไงเนี่ยพอเกิดเป็นดราม่าแบบนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านนัทพัฒน์สุวรรณประทีปมีหรือจะอยู่นิ่ง
ท่านตั้งกล้องอัดคลิปกลางดึกเลยนะคุณผู้ชม
ชี้แจงร่ายยาวแปดนาที ผ่านเฟซบุ๊ก ส่วนตัวนี่ครับ ผมก็คิดว่ามันมันน่า จะจบไป
ท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์ครับท่านบอกว่า

ตั้งแต่งานอนุสรดอนเจดีเป็นงานประจำจังหวัดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ปกติการจัดคอนเสิร์ตในงานประจำปี

ภาคเอกชนนี่แหละ จะว่าจ้าง ให้ศิลปินเนี่ยมาจัดคอนเสิร์ต ค่ะ
แต่ห่วงเวลาที่จัดงานตอนนั้นคุณผู้ชม
ตอนมีนาคมท่านบอกว่าโควิดสิบเก้ายังระบาดอยู่
แล้วจังหวัดสุพรรณบุรีก็โดนจัดอยู่ในพื้นที่ควบคุมตามคำสั่งของสบค
ซึ่งรูปแบบ การ จัดงาน ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของสบคที่ว่า รวมตัวกันเนี่ย และ ปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่ผมก็คิดว่ามันมันน่าจะจบไปแล้วเพราะ
จะจัดได้โดยมีคนมาร่วมงานได้กี่คนกี่คน
ทางจังหวัดไม่ได้ห้ามจัดคอนเสิร์ตนะ
แต่ถ้าจะจัดเนี่ยต้องมายื่นขออนุญาตตามขั้นตอน
แต่ทีนี้ท่านณัฐพัฒน์ครับผู้ว่า สุพรรณท่าน บอกว่าเอกชนจะ เป็นคนรับจัดเอง
ไม่มีใครมาทำเรื่องขออนุญาตเลย อ้าว

ไม่เคยปิดกั้นนะพร้อมสนับสนุน
ไหนฟังท่านณัฐพัฒน์ผู้ว่าสุพรรณชี้แจงหน่อยฮะ ค่ะ
เพราะเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อ
ตอนที่เราเริ่มจัดงาน

คือประมาณเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา
เอกชนจะเป็นคนรับจัดเอง

แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของศบคว่า
ณตอนนั้นไม่มีเอกชนมาขอครับ
ผมเป็นเป็นแฟนคลับด้วยครับด้วย

ผมร้องได้ทั้งทั้งเพลงนะครับและปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่
นี่แหละครับท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์ท่านก็บอกนะ

เพลงเลย หลังจากท่านผู้ว่าชี้แจง
เนี่ยเราก็อยากรู้เอ๊ะจะมีความเคลื่อนไหวอะไรมาจากนะ
ของท่านผู้ว่าณัฐพัฒน์เนี่ยท่านชี้แจงตอนดึกไงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีทั้งวัน ดีไม่ดีเนี่ยช่วง ค่ะ
ข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีพี่น้ำแข็งอาจจะมาอัปเดตได้นะ เออเดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่าพอเข้าไปดูใน Facebook คาราบาว Official เนี่ยก็อัปเดตเมื่อประมาณ ห้าหก วันที่แล้วมันยังไม่มีความ
หน้าอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะ